คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เรื่องบ้านเหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านในนนทบุรีนะคะเขาก็ออมเงินกับทางสหกร
ซื้อบ้านเป็นของตัวเองเป็นโครงการแถวบางบัวทอง
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้เป็นบ้านเหมือนสังกษีอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเงินออมก็ถูกถอนหายไปหายไปได้ยังไง
คือเมื่อวานนี้ชาวบ้านสามสิบกว่าคนนะคะ
นำหลักฐานไปขอความช่วยเหลือกับคุณเกียรติคุณต้นยางว่าที่
สสพักเก้าไกลเขตเจ็ดจังหวัดนทบุรี
และเป็นประธานชมรมทนายความจิตอาสา
ชาวบ้านเข้าไปซื้อบ้านกับโครงการแห่งหนึ่งค่ะ
ผ่อนไปแล้วหลักแสนแต่บ้านที่ได้มามันยิ่งกว่าแคมป์คนงาน
มันเป็นสังกษีแบบนี้
คือแบบที่จะซื้อเป็นแบบซ้ายแต่สิ่งที่ได้มาคือภาพขวา
พื้นที่สี่ไร่อยู่กันหนึ่งร้อยสองหลังคาเรือน
แบบบ้านคือดูดีนะคะดูดีมีสไตล์เชียวแหละ
ซอยเรียบคลองเจ๊กที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

แต่บางครอบครัวเขาทนอยู่นะคะคุณผู้ชม
เพราะจ่ายเงินไปแล้วอะ แล้วไม่มีเงินไปซื้อบ้านหลังใหม่แล้วอะ
วันนี้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนไปรวมตัวกันที่สภบางบัวทอง
ถือป้ายเรียกร้องมีหลายป้ายเลยนะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างหน่อย
ป้ายระบุข้อความว่า กินหรูอยู่สบายนั่นน่ะเงินกู
นี่ไปทวงถามความคืบหน้าค่ะเพราะว่าแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่ธันวาคมปีหกห้า
แต่ว่าทำไมยังไม่ได้แก้ไขปัญหาสักทีโครงการบ้านมั่นคง
แต่บ้านที่ได้มามันดูไม่ค่อยจะมั่นคงแล้วก็ไม่ตรงปกอีกต่างหาก
คุณเกียรติคุณนะคะก็บอกว่าปัญหาของเรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงที่มีการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์
และตั้งประธานกรรมการดูแลโครงการนี้ แปด คน
ชาวบ้านก็เริ่มส่งเงินให้กับกรรมการชุดนี้แต่เอาจริงไม่รู้ว่าเงินไปถึงสหกรณ์หรือเปล่า
พอส่งเงินได้สักระยะหนึ่งพอไปถามความคืบหน้าคำตอบที่ได้มาคือ
กำลังสร้างบ้านชั่วคราวให้อยู่นะ อันนี้คือบ้านชั่วคราว รอบ้านจริง
แต่สภาพบ้านชั่วคราวก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันคล้ายกับเป็นแคมป์คนงานที่สร้างด้วยสังกษี
แล้วก็ได้คำตอบมาอีกว่า นี่คือบ้านชั่วคราวอยู่ไปก่อน ขอเวลาสามเดือน เดี๋ยวจะสร้างบ้านจริงให้เสร็จ
แต่สามปีแล้วค่ะ ไหนล่ะคะบ้านจริงมีแต่บ้านสังกษีแบบนี้
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะไปคุยกับคุณวาอายุสามสิบหกปี
เป็นสมาชิกโครงการบ้านมั่นคงตัดสินใจลาออกจากโครงการแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
สหกรณ์นี้จัดตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชาวบ้านทำสัญญาไว้ สิบห้า ปี เธอจ่ายไปแล้วกว่า หนึ่งแสน บาท
เฉพาะค่าที่ดินแต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยเลยตัดสินใจขอออกจากโครงการ
เพื่อเอาเงินที่เคยเสียไปมาซ่อมแซมบ้านที่อยู่ในปัจจุบันยังดีกว่า
แล้วมันมีพิรุษของคณะกรรมการชุดเก่าเรื่องของการทำบัญชีด้วยนะคะ
คือแต่ละเดือนเนี่ยจะมีบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มออมทรัพย์อยู่แล้ว
แต่กลับให้โอนเงินเข้าบัญชีของภรรยาประธาน ก็เลยงงเลยว่าทำไมไม่โอนเข้าสหกรณ์
ทำไมโอนเข้าบัญชีภรรยาของประธานคณะกรรมการชุดเก่า
อยากให้ตรวจสอบหน่อยว่าเงินที่โอนไปมันอยู่ตรงไหนกันแน่ งบไม่ได้ มันขึ้นบ้านไม่ได้สักทีจน ออมเงินไปนานแล้วอย่างเงี้ยพี่แต่ว่า บ้านไม่ได้ขึ้นสักทีแล้วเวลาคุณไป
ก็ไม่เคยได้ใบเสร็จกลับมานะคะการโอนเงินใช่ไหมคะ
แต่ละเดือนเรามีบัญชีของสหกรณ์อยู่แล้วแล้วก็บัญชีของกลุ่มออมอยู่แล้ว
แต่ทาง ประธานคนเก่าให้โอนเข้าบัญชีเมียเขาอะค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับหนึ่งในกรรมการชุดใหม่ค่ะ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะในแหงวก็บอกว่าคณะกรรมการชุดใหม่มีแปดคนลาออกไป
ตอนนี้เหลือสี่คนหลังจากที่มาทำงานต่อจากกรรมการชุดเก่าเนี่ย
พบว่าเงินในบัญชีที่สมาชิกในโครงการจ่ายมาเป็นรายเดือนเนี่ยค่ะ
หายไปเยอะมากทำให้โครงการไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้

ดำเนินการก็คือไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่าง
เพราะกลัวว่าเรื่องนี้มันจะเงียบแล้วก็ไม่มีใครเหลียวแล
ที่ก็เลือกขึ้นมา ทางกรรมการชุดใหม่ก็มาดูแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยในบัญชีก็มีล้านห้าตอนนี้ก็เหลือล้านสองล้านสองไปแจ้งผมแจ้งทางโรงพักโรงพักก็อายัดเงินเลย คุณผู้ชมคะนายปรีชาประธานโครงการคนเก่า

ขอยืนยันว่าเป็นประธานโครงการชุดเก่าจริง
และมีการเก็บเงินรายเดือนจริง

กรโดยเงินออมในแต่ละเดือนเนี่ยก็
จะเอาไปจ่ายเป็นค่าที่ดินจ่าย
เป็นรายเดือนค่ะเดือนละ
ก้าหมื่นบาทแต่บางเดือนเนี่ย
สมาชิกนั่นแหละจ่ายไม่ครบ บางเดือนเก็บเจ็ดหมื่นก็ต้อง
เบิกเงินออกมาสมทบปัญหามันก็เลยเกิด
แล้วก็มีสมาชิกมาเรียกร้องขอเงินคืนซึ่ง
มันก็ไม่ถูกต้องทีเนี้ยพอหมด
วาระก็เลยส่งงานต่อไปให้
รรมการชุดใหม่ เรื่องที่เกิดขึ้นประ
ธานโครงการคนเก่าเนี่ยเขายืนยัน
เขาทำถูกต้องทำตามขั้นตอนทุกอย่าง

ตัวเอง เรานำเงินไปสำรองจ่ายค่าที่ดินคือตั้งเป็น

ไม่จ่ายเรา เราจ่ายค่าที่ดิน

ครั้งเราเป็นสมาชิกได้ดูจากดูจาก

อ่าเราติดเราเก็บมาได้แค่เจ็ด

คุณจะทิ้งพวกเราไปแล้วคุณก็จะมาขอเรียกเงินคืนแต่เงินของคุณเนี่ยเราจะยังจ่ายคืนไม่ได้เพราะมันเอาไปสำรองจ่ายค่าที่ดินแล้ว ทีมข่าวของเราไปสอบถามทาง
ผู้กำกับการสพบางบัวทองนะคะก็ได้ข้อมูล
ว่าจากการตรวจสอบบัญชีตอนนี้ตัวเลขมัน
ยังไม่ชัดว่าเงินที่หายไปมันหาย
ไปเท่าไหร่แต่ยอดเงินที่รวมกัน
สาม ปี รวมเป็นเงินกว่า แปด ล้านบาท เบื้องต้นที่

ล้านกว่าบาทค่ะแต่ต้องตรวจสอบว่าหายไปด้วยวิธีไหนส่วน
ประเด็นการโอนเงินเข้าบัญชีภรรยาของ
ประธานคนเก่าก็จะมีการตรวจสอบให้ยืน
ยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ